ให้คุณผู้ชมดูหน่อยว่ามีคนตะโกนบอกเขาไหม
ว่าอย่าไปอย่าไปอย่าไป
แต่ทำไมเขายังฝ่าไปแล้วมันไม่ใช่รถธรรมดาด้วยค่ะ
พอดูแล้วนะ อื้อหือเหงื่อตกแทนจริงค่ะ ดูค่ะทำไมอย่างนั้นน่ะ
โอ้โห คือเขามีระบบพิเศษเหรอคะพี่เบิร์ต
คือตรงท้ายนี่คือยังไงคะขับไปสักพัก หนึ่งปุ๊บ เปิดแบบออโต้ อุ้ยโอ้โห
เป็นการทิ้งตัวถ่วงน้ำหนักรถจะได้แล่นไปเร็วขึ้น
โอ้โห เออ ถ้าเป็นเรื่อง Transformer จะเข้าใจได้ว่ามัน กำลังจะแปลงร่
แล้วนี่ใช่ Transformer ไหมเนาะ ไม่ใช่จ้ะอันนี้น้ำท่วมที่ไหนจ๊ะเนี่ย
เหตุการณ์นี้ค่ะเกิดขึ้นเนี่ยนะที่เชียงใหม่ค่ะคุณผู้ชม
แล้วคลิปนี้ครูแดงสอนขับรถยนต์เอาคลิปมาโพสต์ไว้
แค่เห็นเป็นซุปเปอร์คาร์เหงื่อตกแล้วตื่นเต้นแล้ว
รถซุปเปอร์คาร์รถเตี้ยด้วยอะแล้วน้ำท่วมแบบนี้
พอหยิบมือถือมาถ่ายโอ๊ยตอนกันชนหลุดพอดีเลยค่ะ
นี่ขนาดไม่ใช่เจ้าของนะคุณผู้ชมแล้วเจ้าของเขาจะขนาดไหนอะ
เนี่ยดอมซุปเปอร์คาร์นี้อะไรนะ
ลัมโบกินี่รุ่น กาลาโด เออ
รุ่นเริ่มต้น ยี่สิบกว่าล้าน เท่าไหร่

แต่ถ้ามือสองก็น่าจะสิบกว่าล้านอะ
เนี่ยค่ะเอาหน่อยไหมล่ะ

งั้นซื้อไปแล้วบอกเลยไม่งั้นเห็นผมขับเหลือง
ไม่รู้จะทดสอบสมรรถนะรถหรืออย่างไร
โอ้โหแล้วตอนซ่อมทีนี่นะ